ไม่งงว่าเล่าถูกข่าวเนอะ

หญิงคนนึง อยู่ที่ชนบุรีใช่ค่ะ
เวลาปีใหม่คนจะชอบดูดวงไง

มีผู้หญิงคนนึงเป็นนักศึกษาอายุแค่ยี่สิบต้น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

หมอดูก็บอกว่างั้นจ่ายเท่าไหร่ก็ได้เท่าที่มี
เธอก็เลยให้ไปร้อยหนึ่ง

เธอก็ว่าเออแลกไลน์ก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เผื่อมีอะไรถามหมอดูเพิ่มก็จะได้ไลน์ถาม

หมอดูทักไลน์มาเฉยเลยตอนดึกนะ

ต้องทำพิธีสะดอกเคราะห์แบบพิธีใหญ่เลย
แต่มีข้อแม้ว่าต้องถ่ายภาพชุดวันเกิด

เธอก็บอกว่าอ๋อเธอไม่สะดวกนะ
สักพักหมอดูบอกว่าไม่ต้องถ่ายก็ได้ใช้เป็นวีดีโอคอร์

เธอก็เลยบอกเออเธอไม่คุยต่อแล้วดีกว่า
เธอก็เลยเอาเรื่องนี้ไปคุยกับเพื่อนนะคะ
มีนักศึกษาสาวโดนแบบนี้หลายคนเลยค่ะ
ก็คือเขาก็จะเหมือนพูดหลอกล่อไปเรื่อยค่ะ
แล้วก็แบบมีค่านั่นค่านี่มีเงินเพิ่มขึ้นเรื่อย
จากที่ป้ายติดไว้สามสิบเก้าบาท
แต่ว่าคือเหมือนเขาพูดไปมีค่าครูค่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ค่ะ

เขาบอกว่าโดนมาสี่พัน
ใช่ค่ะ แล้วการได้มีการถอดเสื้อผ้ากันไหม

คอลให้หนูแบบถอดเสื้อผ้าค่ะแต่ว่าหนูก็ไม่ได้วีดีโอคอลไม่ได้ทำตามที่เขาบอก
แต่จะมีผู้เสียหายหลายคนโดนใช่ไหม ใช่
ค่ะเพราะว่า ในนี้ที่คุยกันก็คือเขาบอกว่ามีคลิปหลุดแล้วก็มีรูปหลุดในทวิตเตอร์ด้วยค่ะ
ตัวน้องคนนี้เขาไม่หลงเชื่อค่ะแต่เขาบอกว่ามันมีคนที่หลงเชื่อ
มันมีคนหลงเชื่อแล้วก็ส่งภาพไปให้แล้วที่น้องบอกไงว่ามันก็เลยเป็นภาพหลุดว่อนโซเชียลเลยในทวิตเตอร์ในอะไรอะ
มันก็ไปขายไง ถูกต้องน้องก็เลยบอกว่าคือดีนะที่น้องเขาไหวตัวทัน
แต่น้องไปคุยกับเพื่อนไปคุยกับคนรู้จักบางคนเขาหลงเชื่อแล้วส่งไปจริง
น้องก็เลยตัดสินใจแจ้งความดีกว่านะคะจะได้ไม่ไปหลอกคนอื่นอีกนะคะ
ก็ถ้าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็รีบแจ้งตำรวจนะคะ
ดีฮะคือบางทีมันหลอกล่อเราภาพนิ่งเราไม่ส่งไปวีดีโอคอลอย่าไปคิดว่าวีดีโอคอลแล้วมันบันทึกไม่ได้

มันบันทึกไว้ได้หมดนะครับทั้งภาพเคลื่อนไหวภาพนิ่งพวกนี้นะครับ